ต่างจังหวัดก็ยังไม่ดีครับโดยเฉพาะที่จังหวัดตาก
แม่น้ำเมยเนี่ยยังท้นตะหลิ่งอย่างต่อเนื่องนะครับ
ระดับน้ำสูงเกือบสองเมตรนะฮะ
ทำให้น้ำท่วมเนี่ยมันขยายกว้างบริเวณกว้างบริเวณออกไปอีกนะฮะ
หลายอำเภอเลยที่เป็นชายแดนจังหวัดตากครับ
เจ้าหน้าที่ระดมกำลังช่วยอพยพชาวบ้านไปอยู่ในที่ปลอดภัยก่อนนะครับ
ไปดูสถานการณ์อุทกภัยในหลายพื้นที่ชายแดนจังหวัดตากนะครับ
ยังได้รับผลกระทบอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะที่อำเภอแม่สอดนะครับ
หลังจากฝนตกหนักตลอดทั้งคืนที่ผ่านมา
วัดปริมาณน้ำฝนได้สูงถึงเก้าสิบมิลลิเมตรครับ
ส่งผลให้แม่น้ำเมยท้นตะหลิ่ง
บางจุดเนี่ยน้ำสูงเกือบสองเมตรนะครับเพิ่มจากเดิมเมื่อวานเนี่ยวันเดียวเนี่ยเกือบเมตรนะฮะนะครับบ้านเรือนของประชาชนหลายหมู่บ้านครับถูกน้ำท่วมรวมถึง
นในชุมชนต่างๆแน่นอนครับสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนทหารและกู้ภัยต้องไปแบบนี้ครับ
ถ้าเขาเข้าไปแล้วเตือนแล้วนะครับขอความกรุณาออกมาก่อนนะฮะ
ต้องไปช่วยกันอบพยพชาวบ้านสิ่งของ
ไปอยู่ในที่ปลอดภัยเป็นการชั่วคราว
บางจุดเนี่ยน้ำมันท่วมนะครับ
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเห็นท่าไม่ดีตัดกระแสไฟฟ้าก่อนเลย
ป้องกันอันตรายนะฮะกับชาวบ้าน
ส่วนที่อำเภอแม่ละมาด
เกิดน้ำป่าไหลหลากลงจากดอยมาตามลำห้วยแม่ละเมาครับ
มีน้ำท่วมในหลายหมู่บ้านครับ
โดยเฉพาะช่วงสะพานข้ามลำห้วย

ถนนถูกตัดขาดไม่สามารถสัญจรได้ในขณะนี้

ประกาศเตือนประชาชนนะครับ
ให้ระวังอันตรายจากอุทกภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ